คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะภาคเหนือโดยเฉพาะยอดดอยยอดภูอากาศหนาวอากาศหนาวจัดนะคะอุณหภูมิโดยเฉลี่ยเนี่ย ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียสก็เหมาะสำหรับการปลูกพืชเมืองหนาวปลูกผลไม้เมืองหนาวนะคะรวมไปถึงเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวด้วยเพราะอะไรคะคุณผู้ชมปัจจัยอากาศนะคะก็หลักๆก็คือ

กันแม้ว่าภาคเหนือภาคอีสานจะมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้านะคะแต่ว่าช่วงสายๆช่วงกลางวันเนี่ยก็แดดจัดด้วยเหมือนกันส่วนพ่อแม่พี่น้องภาคกลางภาคตะวันออกเฝ้าระวังเรื่องอากาศหนาวในตอนเช้ามีหมอกนะคะบางพื้นที่ก็อาจจะต้องระมัดระวังในการสัญจรด้วยเปิดไฟตัดหมอกขับรถดีๆให้สัญญาณไฟแล้วก็เสียงในการขับรถด้วยส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่นะคะมีเมฆบาง
เช่นกันตอนเช้าก็อากาศเย็นหน่อยมีเมฆบางส่วนแล้วก็มีหมอกในตอนเช้านะคะเฝ้าระวังเรื่องสภาพอากาศส่วนใครจะเดินทางขับรถมาภาคเหนือเฝ้าระวังเรื่องหมอกเรื่องอากาศเย็นด้วยเพราะอาจจะทำให้ถนนลื่นเกิดอุบัติเหตุนะคะตอนนี้ไปช่วยสาวๆเก็บสตรอเบอรี่ไปฝากคุณชนะคุณใบตองก่อนนะคะคุณผู้ชมแล้วกลับมาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันใหม่ค่ะสาวๆจ้าเป็นยังไงบ้างได้เยอะหรือยัง